ยังไม่ได้รับการประสานครับ ถ้าประสานมาก็คงจะให้ความร่วมมืออยู่แล้วครับ เขาเขามีกำหนดไหมครับว่าจะ
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็เฝ้าติดตามอยู่
ส่วนตัวในฐานะท่านก็เป็นประธานสโมสรฟุตบอลเหมือนกัน

อยากจะพูดอะไรหรืออยากจะ สดุดีกับคุณวิชัยยังไงกับที่
ผมเชื่อว่าทุกคนนะฮะนะครับที่ได้รับข่าวก็คงจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกันครับครับ
คือเสียใจครับ
ท่านอยากจะส่งสารอะไรไปถึงทางครอบครัว ของทางคุณวิชัยหรือเปล่าท่าน ก็ก็บอกแล้วนะครับ
ว่าผมเชื่อว่ามันทุกคนเหมือนกันนะครับ
คนที่รู้จักคุณวิชัยนะครับมีความรู้สึก เสียดายนะครับ
แล้วก็เสียใจด้วยนะครับที่คุณวิชัยได้จากพวกเราไปครับ
ที่ผ่านมาทางคุณวิชัยให้การสนับสนุนฟุตบอลของ ในฐานะที่ท่านเป็นประธานอย่างไรบ้างครับ